ขยับเข้ามาเจอถีบ
ต้องกันต้องประคองตัวเองก่อนครับ

ตั้งไว้ตีด้วยขวา

โอ้โห บาทาลูกพักครับ มาครับ
คุมเกมไว้ได้หมดเลยครับถีบด้วยซ้ายอีกที
นอกในครับ

เดินหน้าจิ้มลำตัวบวกด้วยฮุกซ้าย

กับเพชรนรินทร์ศักดิ์ธานีเสถียรมวยไทยครับ
จากอุบลราชธานีครับในรุ่นพิกัด ห้าสิบแปด กิโลกรัมครับ
นี่ครับพยายามจะจิ้มลำตัวแต่วืดไปครับ
พอจั่วลมพอวุฒินี่ต้องบอกว่าเสียแรงเปล่าครับ

ต้องถอยกลูดเลยครับแล้วดูครับจังหวะบาทาลูกพัก

วันนี้ต้องบอกว่าทำผลงานได้เต็มที่ทั้งคู่เลยครับ
นี่ครับบาทาลูกพักสวยๆของทางด้านอุลตร้า